ตามอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะสำหรับคดีที่ลูกจ้างร้านค้าวัสดุก่อสร้างถูกฆ่ายัดถังแล้วก็โบกปูนแล้วนำไปฝังดินอีกที
เบื้องต้นเนี่ยนะคะจับตัวผู้ต้องหาได้ก็คือนายประยูนซึ่งเป็นญาติของผู้ตายนี่แหละ

แต่ว่านายประยูนเองยังคงไม่ให้การใดนะคะแล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วย
ล่าสุดตำรวจคัดค้านการประกันตัวและนำไปฝากขังแล้วค่ะ นายประยูนแก้วพยศหรือว่าจุ๊บนะคะ
ผู้ต้องหาในการฆ่าโบกปูนนายอัชชาหนูปทุมถูกตำรวจนครบาลบางเขนควบคุมตัวออกจากห้องคุมขัง
เพื่อไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรี หลังถูกตำรวจกดดันอย่างหนักจนติดต่อขอเข้ามอบตัวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจเองเขาก็ทำการสอบปากคำนายประยูนอย่างหนักเลยนะคะแต่ว่านายประยูนเนี่ยไม่ได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจเลย
ระหว่างการควบคุมตัวมาขึ้นรถคุมขังก็ใช้หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าและไม่ตอบคำถามใดๆกับสื่อมวลชนทั้งสิ้นค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนผู้กำกับการตำรวจนครบาลบางเขนบอกว่า
พนักงานสอบสวนลงนามคัดค้านการประกันตัวไว้เพราะว่าเป็นคดีที่มีความรุนแรงและอัตราโทษก็สูง
ส่วนการสอบสวนและสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดเพิ่มเติมกองปราบเป็นผู้ดำเนินการเองทั้งหมดนะคะ

ค่ะแต่ว่าถ้ามีการประสานให้ทางสนบางเขนเป็นผู้สอบสวนสืบสวน
ก็ยินดีแล้วก็พร้อมจะดำเนินการร่วม
ส่วนเรื่องการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเนี่ย
รายละเอียดทั้งหมดตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ
สำหรับตัวของในจุ๊บเนี่ยนะคะถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
รวมทั้งมีข้อหาซ่อนเร้นอำพรางศพ
ซึ่งสารจังหวัดมีนบุรีอนุญาตให้ฝากขังผลัดแรกจำนวน สิบสอง วัน
ก็คือ สามสิบ มีนาคมนี้ถึง สิบ เมษายนค่ะ

พบว่าตำรวจกองปราบรามได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยมาสองคนค่ะ
ซึ่งก็เป็นคนงานที่ร้านขายวัสดุเกาะสร้างที่เกิดเหตุ
ที่บอกว่าน่าจะเป็นคนรู้เห็นและช่วยเหลือนายประยูนในการอำพรางศพค่ะ
มีรายงานว่าหนึ่งในนั้นรับสารภาพด้วยนะคะว่า
นายประยูนโทรเรียกเขาไปที่ร้านขายวัสดุเกาะสร้าง
พอไปถึงก็เห็นนายประยูนกำลังทำร้ายนายอัชชาอยู่ค่ะ
แล้วนายประยูนใช้ให้เขาไปซื้อเหล้า
พอกลับมาถึงร้านนายประยูนก็สั่งให้เขาเนี่ย
ยกร่างของนายอัชชาใส่ถังแล้วก็ยกขึ้นรถ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขอสารอนุมัติหมายจับเพิ่มเติม